คุณผู้ชมพูดถึงความสวยความน่ารักนะคะเรายังเกาะติดอยู่ที่คนนี้ค่ะ
เมื่อวานพูดถึงทั้งวันเชอรี่ไม่มา

ถึงจะคว้ามงที่สามมาไม่ได้แต่ก็คว้าใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ใช่นะคะส่งคลิปตรงมาจากรัฐฟอริดาสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ
กล่าวขอบคุณแฟนนางงามที่ส่งใจเชียร์เธอเมื่อวานนี้ค่ะ
ชุดสดใสมากจริงนะคะเธอรู้สึกขอบคุณมาก
ไปฟังเสียงเธอสดใสจริงค่ะ
ด้าอยากจะขอบคุณแฟนๆ ชาวไทยทุกคนนะคะ ที่คอยมอบความรัก แล้วกำลังใจให้ด้าตลอดสำหรับการประกวดในครั้งนี้
ยังไงก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเราแล้วนะคะ เพราะว่ารักรออยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใสขึ้นมากเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินกลับแล้วนะคะอาฟากนางงามรุ่นพี่คุณปุ๊กลุกนี่เขาปี สองพันสิบ ใช่ไหม เขาส่งกำลังใจมาโพสต์ยาวเลยพอมงกุฎ ใช่ ปุ๊กลุกเขาบอกว่าเออเอาจริง ๆ ปีนี้ก็ผิดหวังนิดนึงเนาะที่ปีนี้สาวไทยไม่สามารถคว้ามงกุฎมาได้
ตามที่แฟนหวังเอาไว้พร้อมกับส่งคลิปให้กำลังใจนางงามรุ่นน้องผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยคุณผู้ชม
ปุ๊กลุ๊กเนี่ยบอกเลยว่าเชื่อว่าน้องทำดีที่สุดแล้วถึงไม่คว้ามงแต่ได้ใจคนทั้งประเ
แล้วก็เต็มที่มากๆเลยถึงแม้
สวัสดีค่ะปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้กำลังใจน้องอแมนด้ามากๆเลยนะคะว่า
สุดยอดแล้วก็เต็มที่มากเลยถึงแม้จะไม่ได้มงกุฎหรือรางวัลกลับมานะคะ
แต่อยากบอกว่าพวกเราภาคภูมิใจในตัวน้องมากแล้วก็พวกเรารู้ว่าน้องตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากแค่ไหนนะคะ
ถึงแม้ไม่ได้มงกุฎแต่น้องได้ใจจากคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ สุดยอด
นี่เลยน้องน้ำตาลชะลิตาคุณผู้ชมค่ะก็ได้ฝากส่งกำลังใจให้สาวอแมนด้าด้วยนะคะ
ซึ่งสาวน้ำตาลชื่นชมสาวแมนด้านะว่าครั้งนี้เธอทำดีที่สุดแล้ว
พร้อมชื่นชมว่าสายสะพายไทยแลนด์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นทุกปีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลเองนะคะ ตาลก็อยากจะบอกอแมนด้าว่าเก่งมากๆแล้ว
แล้วก็เป็นสารภัยที่แบบแกร่งแล้วก็พร้อมทุกอย่างจริง
คือจะบอกว่าไม่ต้องเสียใจเลยคือทุกคนเนี่ยคนไทยทุกคนภูมิใจในตัวอเมนด้ามาก
ภูมิใจในที่เรามีสายสะพายไทยแลนด์ที่แบบแข็งแกร่งขึ้นทุกปีนะคะ
ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้อแมนด้าต่อไปไม่ว่าจะทำอะไรในทุกๆเรื่องนะคะ

นี่แหละนะคะเราก็ให้กำลังใจแมนด้าเหมือนกันนะคะดูจาก
ยอดติดตามของอแมนด้านะเมื่อวาน นี้ พุ่งไป ล้านแล้วนะล้านคนแล้ว นะ สุดยอดมากแสดงว่า นี่ไง นางงามแฟน นางงามชื่นชอบจริงๆนะคะ สวยจริง นี่ ปังจริง ใช่ คือก่อน ไปอะสองแสนเธอ คน ทั้งโลกอะ follow จริงค่ะนะคะใช่ใช่
ก็กลับมาเตรียมต้อนรับได้เลยนะคะเห็นหลายคนจองไปสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะเตรียมต้อนรับนะคะ